ชาวบ้านตำบลเขาพระร้องอบจนครนายก
เขาบอกอย่างนี้ค่ะเขาอยากจะให้ทางอบจนครนายกชี้แจงเรื่องนี้หน่อย
เพราะว่ามีการไปตัดต้นไม้สองข้างทางทิ้งเป็นร้อยต้นเลยค่ะ

ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะคะเขาต้องการคำชี้แจงเรื่องนี้
แล้วเขาบอกว่าต้นไม้พวกนี้มีความสำคัญต่อจิตใจ
เพราะว่าชาวบ้านร่วมกันปลูกเนื่องในวันสำคัญ
เขาจะมีการทำประชาคมกันว่าวันนี้จะปลูกต้นอะไร
จะปลูกต้นอะไรแล้วเขาปลูกเป็นร้อยต้นดูแลกันมาเป็นสิบปี เป็นต้นไม้ใหญ่คุณณัฐพงศ์แล้วจู่ๆเนี่ยต้นใหญ่แล้วนะเนี่ย
บนถนนเขาวังถนนวังไซเขาพระนะคะที่ตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก

ทางอบจเนี่ยเอารถแบ็คโฮมาตัดสองข้างทางจนเหลือแต่ต่อ
นะคะรวมแล้วเป็นร้อยต้นเลยคือเขาปลูกต่อเนื่องยาวสามกิโลค่ะ
โดนตัดนะมันก็เสียต้นไม้ไปเป็นร้อยต้นเลย
ชาวบ้านบอกไม่พอใจเลยนะคะให้คุณผู้ชมได้ดูภาพ
ทีมงานเราเข้าไปดูเนี่ยคือมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ค่ะ
ไม่ไม่ไม่ทราบว่าช่วงเวลาไหนเหมือนกันแต่ว่าเทียบจาก
ที่พอมองเห็นขณะที่ตัดต้นไม้แล้วกับที่ยังไม่ได้ตัดเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้
มันเป็นร่มเงาให้กับถนนแล้วรถที่ผ่านไปผ่านมาแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วค่ะ
โดนตัดไปเรียบร้อยแล้วชาวบ้านเขาบอกว่าเขาเสียดาย
เพราะว่าไม้แต่ละต้นที่ปลูกอันนี้คุณผู้ชมลองเทียบดูแล้วกัน
ก่อนตัดกับหลังตัด มันหายไปแบบเนี้ย โอ้เยี่ยนเลย
แล้วบรรยากาศมันแตกต่างไปเลย เขาเสียดายสิ่งที่เขาปลูกค่ะ ครับ
เพราะว่าต้นไม้แต่ละต้นก็โตแล้วแล้วแต่ละต้นที่ปลูกเนี่ย
เขาก็ตั้งใจจะลดโลกร้อน ซึ่งร่วมกันปลูกในวันสำคัญต่าง
คือก็จะมีการประชาคมอย่างที่บอกแหละวันสำคัญอย่างเช่นวันพ่อวันแม่
ปีไหนจะปลูกต้นอะไรเขาก็จะคุยกันแล้วก็ร่วมกันปลูกช่วยกันปลูก
สิบกว่าปีมันก็โตใหญ่สวยงามเป็นร่มเงาแบบนี้
คือประมาณว่าเขาตั้งใจกันเนี่ยเวลาเวลาจะปลูกต้นอะไรเขาก็มาคุยกันว่าจะปลูก
แต่ไอ้คนจะตัดไม่เห็นไปถามเลยว่าตัดได้ไหม
ใช่แล้วมันมีความสำคัญทางจิตใจเพราะเขาช่วยกันดูแลกันมากว่าสิบปีใช่ไหมคะ
อ่าอบจมาตัดทิ้ง ก็ ระบุเหตุผลมาแบบนี้ค่ะบอกว่าปรับภูมิทัศน์
ให้มาคำนึงว่าปรับภูมิทัศน์แต่ชาวบ้านมองว่าเอ่อ
คือถ้าปรับภูมิทัศน์เนี่ยก็ตัดแต่งกิ่ง
ที่มันเกะกะออกไปก็น่าจะพอ มันไม่น่าจะใช่การตัดไปจนเหลือแต่ตอแบบนี้
นะคะแล้วก็ไม่มีการมาสอบถามชาวบ้านด้วยไปฟังเสียงของชาวบ้านกันหน่อยค่ะ
ต้นขี้เหล็กนะต้นไอ้เขาเรียกอะไรแคป่าแคป่านี่ชาวบ้านเก็บกินได้กระถิน ต้นสะเดานี่ชาวบ้านก็เก็บได้ต้นขี้เหล็กนี่ชาวบ้านก็เก็บขายเก็บกินแต่เขาก็มาทำลายหมดเขาไม่ได้บอกใครเลย อยู่อยู่จริงๆนะการทำอะไรในหมู่บ้านก็แล้วแต่ เขาต้องแจ้งผู้ใหญ่บ้านอยู่ทำอะไรโดยพลการ เพราะ เวลาเรา ปลูกเราก็ ยังเข้าประชาคมเขา มาตัด เขา อืม
เรารณรงค์ตามคำสั่งของผู้ว่า ให้ปลูกต้นไม้เพื่อลดภาวะโลกร้อน
แล้วต้นไม้ต้นนึงไม่ใช่ปลูกเดือนสองเดือนแล้วมันโตมันเป็นสิบสิบปี
โอ้คุณป้าพูดถูกทุกอย่างเลยอะ ก่อนจะโตขนาดนี้แล้วคนปลูกต้นไม้นะอืม

ไม่แล้วถ้าจะบอกว่ามันบดบังทัศนวิสัยบนถนนเนี่ย
คือมันเป็นถนนสองเลนนะตัดแต่งได้
ถ้าเป็นถนนสี่เลนมีเกาะกลางหรือเป็นอะไรเป็นต้นไม้อยู่เกาะกลางถนน
แล้วใหญ่บางสายตาอันนั้นก็รับฟังได้นะ
แต่อันนี้มันถนนสองเลนฮะ ค่ะอ่า

เราก็ไปคุยกับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครนายก
ว่าเขาจะชี้แจงว่ายังไงนะคะ
เขาชี้แจงแบบนี้ค่ะบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย
อบจดำเนินการตามที่นายพลชัยศรีลาเขตสจตำบลเขาพระร้องขอ
อ่าซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยสจเอาเรื่องนี้เสนอเข้ามาในสภา
แล้วบอกว่าต้นไม้จุดที่ถูกตัดออกเนี่ยมีสภาพเริ่มงุ้มเข้าหากัน
แล้วเสนอว่าควรตัดต้นไม้ออก
และก็มีการประสานกันในพื้นที่อบจก็เลยดำเนินการตามที่มีการร้องขอก็เข้าใจ
ว่ามีการพูดคุยกันเรียบร้อยแล้วก็เลยตัดไป
พอเกิดปัญหาขึ้นอบจบอกพร้อมเยียวยา
แล้วก็จะเข้าไปคุยกับชาวบ้านถึงความต้องการอื่นต่อไป
ก็อาจจะเป็นการว่ามันเริ่มงุ้มเข้าหากันแล้วก็เสนอให้ตัด
แต่ตัดของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันไงตัดตัดตัดต่อให้ให้เหลือแต่ต่อ
หรือตัดแต่งกิ่งก็เอาให้ดีนะคะเพราะว่าต้นไม้มันมันใช้เวลาในการเติบโต
แต่ถ้าตัดอย่างนี้มันคงจะโตไม่ได้แล้วเพราะมันเหลือแต่ต่อนะ